มาดูความคืบหน้ากรณีการโกงสอบตำรวจนายสิบนครบาลกันหน่อยนะคะ
ก่อนหน้านี้ออกหมายจับไปคือไม่รวมผู้ที่เป็นคนเป็นคนวงการ ห้าสิบเอ็ด คน
สำหรับการรับจ้างทำข้อสอบนะคะเป็นนักศึกษาคณะดังๆคณะที่สอบเข้ายากนะคะ
ว่าจะเป็นแพทยศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์ทันตแพทย์ ห้าสิบเอ็ด คน
แล้วก็ตำรวจขีดเส้นตายให้เข้ามามอบตัววันนี้นะคะ
และตอนนี้นักศึกษาที่ถูกออกหมายจับจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน
ทยอยเดินทางเข้ามามอบตัวที่สนพหลโยธินแล้วค่ะ
นักศึกษาจากสถาบันต่างๆนะคะที่ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา
ในคดีทุจริตการสอบในสิบตำรวจนครบานกว่าสิบคน
เข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินค่ะ
หลังจากตกเป็นหนึ่งใน ห้าสิบสอง ผู้ต้องหาที่ถูกศาลอาญาอนุมัติหมายจับ
ข้อหานักที่ตำรวจกำหนดขีดเส้นตาย
ให้รับทราบข้อกล่าวหาภายในวันนี้
พลตำรวจตรีอดุลนรงศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่า
ระดมพนักงานสอบสวน ห้าสิบ คนค่ะ แบ่งเป็นคณะทำงาน สี่ ทีมใหญ่
เพื่อสอบสวนผู้ต้องหาแยกตัวต่อตัว
เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ละเอียดและมีความยุติธรรมที่สุด
วันนี้มีผู้ต้องหาเข้ามามอบตัวแล้วจนถึงขณะนี้สิบคนนะคะ
โดยมีนักศึกษาหนึ่งคนที่ทำหนังสือชี้แจงเหตุผล
เพื่อเลื่อนการรับทราบข้อกล่าวหาเข้ามา
ส่วนบุคคลที่รับทราบข้อกล่าวหาตามหมายจับ
ก็จะพิจารณาให้มีการประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราว
แต่หากไม่มาตามนัดจะถือว่ามีพฤติการหลบหนี
ซึ่งหากถูกจับตัวได้ตามสถานที่ต่าง
จะขออำนาจศาลฝากขังและคัดค้านการประกันตัวทันทีค่ะ
นอกจากนี้นะคะตำรวจยังได้เตรียมออกหมายจับผู้ที่
ลอกข้อสอบอีกกว่าหนึ่งร้อยคน
หลังได้สอบปากคำนายจิรพฤษพลายด้วง
พนักงานเทศกิจเขตปฐุมวันเพิ่มเติม
บอกว่ามีความเชื่อมโยงไปถึงเครือข่ายหลายกลุ่มด้วยนะคะ
รวมถึงยังตรวจพบความผิดทุจริตข้อสอบอีก
ที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน
โดยอยู่ระหว่างการหาหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ